ส่วนอีกหนึ่งสาวสาวนี้ก็น่ายินดีไม่แพ้กันนะ
เพราะว่าเธอเนี่ยหน้าสวยมากสวยจนขั้นติดอันดับผู้หญิงที่มีใบหน้าสวยระดับโลกไปในปี สองพันสิบเก้า ไปแล้ว
สำหรับสาวใบเฟิร์นพิมชนกนั่นเองนะคะ
คือเว็บนี้เขามีการจัดอันดับแบบนี้เป็นประจำทุกปี
แล้วก็มีทั้งดาราไทยดาราต่างประเทศที่หลายคนติดโผล่ไปด้วย
จากนี้ค่ะสาวใบเฟิร์นก็เปิดเผยถึงความรู้สึกว่าตอนนี้ปลื้มปริ่มมาก
แล้วแฟนให้การตอบรับดีมาก
แบบว่าจะมีลุ้นได้เป็นนางเอกร้อยล้านพันล้านกับเขาหรือเปล่า
งานรุ่งขนาดนี้เรื่องหัวใจเป็นยังไงไปฟังจ้า ดีใจดีใจ
อย่างที่บอกคงเหมือนปีที่แล้วแหละเขาคงเลือกรูปดีอะค่ะก็ไม่นะไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมแล้วก็ปกติอาจจะเป็นแบบแล้วแต่งาน
มุมแล้วแต่แต่งหน้าทำผมด้วยแหละพยายามพักผ่อนให้พอแหละเพราะเวลานอนน้อยเฟิร์นก็จะป่วยแล้วช่วงนี้อากาศไม่ค่อยดีด้วยกรีดร้องดีใจที่มีคนดูมีคน สนใจ ของเฟิร์นคนเดียวก็น่าจะห้าแสนตื่นเต้นเหอะคือไม่เคยได้ดูก่อนเลยนะเพราะว่าเราได้ดูพร้อมกันคือถ่ายหนังเนี่ยมันก็จะเต็มที่มันก็จะเหนื่อยตกใจไหมพี่เฟิร์นที่เห็นยอดวิวรู้ๆครั้งแรก
แล้วพอคนบอกว่าอยากดูมากทีเซอร์สนุกวิทยาสนุกอย่างนี้
เราก็จะแบบโอ๊ยโล่งดีใจที่มีคนอยากดู

แล้วก็เราเองก็ไม่ได้มีเวลาว่างเลยจริงกลับบ้านก็คือหมดวันแล้ว

ด้วยความที่เราทำงานทุกวันทั้งวันอะไรอย่างนี้

ถึงว่าแค่รับผิดชอบงานทุกวันนี้มันก็แบบแน่นแล้ว

หนุ่มก็แม่ดีอกดีใจนะได้ฟังแบบนี้

คือยังโสดเพราะว่าทำงานหนักมากจริง
ก็ให้เวลาแล้วก็ทุ่มเทกับการทำงานไปก่อนนะคะ